หัวค่ำที่ผ่านมาค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวนุ่งสั้นใบเตยอาสยามนะคะ
แล้วก็พระเอกของเรื่องค่ะประสบอุบัติเหตุ
ขณะกำลังถ่ายทำละครเรื่องแม่นาคอยู่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าระหว่างที่แม่นาคและพ่อมากเวอร์ชั่น สองพันสิบหก
กำลังเข้าฉากขี่ควายกลางท้องทุ่งนาจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่นั้น
ปรากฏว่าบริเวณใกล้กับกองถ่ายมีงานแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
เป็นเหตุให้เจ้าควายที่ชื่อบุญรอดตื่นวิ่งกระเจิงจนสาวใบเตยที่อยู่ในชุดไทยนุ่งโจงกระเบน
และนั่งหันข้างตกลงมาทันทีค่ะส่วนพระเอกหนุ่มมาตินก็ถูกเขาจะบุญรอดทิม
คางแตกซึ่งล่าสุดสาวใบเตยยังอยู่ในห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลสุพมิตรอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ